คุณผู้ชมครับจากอุบัติเหตุเครื่องบินขับไล่แบบกริปเพ่น
ประสบอุบัติเหตุตกเมื่อวันเด็กที่ผ่านมา
ส่งผลให้เราต้องสูญเสียนักบินไปหนึ่งคนนะครับ
นำมาซึ่งความโศกเศร้าของครอบครัวรวมทั้งเพื่อนร่วมงานนะครับ
จากนี้ครับเรายังสูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถของกองทัพอากาศด้วย
วันนี้ครับไทยรัฐทีวีได้ทำมิวสิกวิดีโอเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงครับ
เพื่อเป็นการไว้อะไรกับการสูญเสียของนักบิน

โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี
โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี
โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี
โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี
โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี
โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมากบอกไป ผมไม่แน่ใจว่านักบินจะกลับด้านถูกไหมหมุนขนาด
วางสกัดไม่อยู่ครับ
โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี
โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี
โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี
โรงพยาบาลวิทยาศาสตรี